คุณผิงพิมพาพรเป็นค่ำคืนที่สองนะคะ
ที่วัดเครือวันวรวิหารค่ะ
อะไรจากคนในวงการบันเทิง
ไปแสดงความอะไรกันเยอะเลยนะคะ
ว่าจะเป็นเพื่อนร่วมงานหนังอย่างบอลลูนพินสุดา
นอกจากนี้ก็ยังมีดีเจอ๋องเก๋ชนระดา
อัศนีวสันที่ได้ส่งพวงหลีดมาร่วมไว้อาลัยด้วยนะคะ
โดยครอบครัวคุณแม่แล้วก็พี่ชายของคุณผิง

จนถึงวันนี้ยังไม่สามารถทำใจกับการจากไปของผิงได้เลย
ความเสียใจของครอบครัวที่เกิดขึ้น
มันไม่สามารถบรรยายออกมาเป็นคำพูดได้จริงค่ะ
แล้วก็เลยถามถึงความตั้งใจของคุณผิงนะคะว่า
เมื่อครั้งยังมีชีวิตอยู่เนี่ยคุณผิงเขาตั้งใจอยากจะทำอะไร
คุณแม่บอกว่าคุณผิงเนี่ยนะเป็นคนชอบเที่ยว

ซึ่งหลังจากเสร็จสิ้นพิธีแล้วเนี่ยคุณแม่กับพี่ชายก็คาดว่า
จะพาคุณผิงไปเที่ยวรอบโลกตามความตั้งใจ
เดี๋ยวเราไปฟังเสียงของครอบครัวกันหน่อยค่ะ
น้องพิงอยากจะไปเที่ยวรอบโลก
เราก็คุยกันว่าเดี๋ยวพอน้องผิงเปลี่ยนไปแล้ว
เราก็จะชวนพากันไปเที่ยวฝรั่งเศส
ไปอิตาลีไปกินอะไรอร่อยไงฮะ
น้องผิงเขาจะมีความสุขในการ กินอาหาร หลายๆสิ่งหลายๆอย่าง

ผิงไม่อยู่แล้วสงสัย ไปกันเอง ไปกันเอง ไปกันเองครับ
ก็คิดถึงน้องผมพูดอะไรไม่ออกเลยตอนนี้
สำหรับพิธีสวดพระอภิษฐรรมศพนะคะจะมีขึ้นในคืนนี้เป็นคืนสุดท้ายนะคะ
แล้วก็จะมีพิธีชาปนกิจศพในวันพรุ่งนี้วันที่ สิบเอ็ด ตุลาคม
เวลาบ่ายโมงตรงที่วัดเครือวันวรวิหาร
หลังจากนั้นค่ะครอบครัวก็จะนำอัฐิไปลอยอังคารที่สัตหีบ
เพราะว่าครอบครัวเขาใกล้ชิดกับทหารเรือนั่นเองนะคะ
ยังไงบันเทิงไทยรัฐเองก็ต้องขอแสดงความเสียใจกับครอบครัวด้วย
เพราะว่าการจากไปของคุณผิงในครั้งนี้ก็ถือว่าค่อนข้างกระทันหัน
ครอบครัวอาจจะยังทำใจไม่ทันยังไงก็เป็นกำลังใจให้นะคะ